อุปกรณ์เหรอ รักตุ๊กตาตัวนี้มากเลย
อย่างเงี้ยไปไหนต้องเอาไปด้วย
เงี้ยอันมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นแบบว่า
เราสามารถถือไปไหนบางคนก็บอกว่าเอ้ยนี่รักตุ๊กตาจังเลย
โอ้นี่มันเป็นอะไรโตขนาดนี้มึงยังไม่ทิ้งตุ๊กตาเหรอ

นี่แหละอุปกรณ์สำคัญเลยเนี่ย
เห็นรูไหมเนี่ยนี่ก็เป็นกล้องอันหนึ่งเหมือนกัน
มองเห็นตามันไหมมองเห็นรูมันไหม

อ่า นี่จะเห็นเนี่ย ถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่รู้เลยว่ากล้องอยู่ไหน
หิวน้ำหิวน้ำมากเลยใครไม่เติมน้ำให้พี่
อันนี้ก็คือเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกล้องตัวหนึ่ง
พี่ก็สามารถพกหิวน้ำอันนี้เห็นกล้องใช่ไหมคะ
เห็นกล้องใช่ไหมเนี่ยอะพี่ก็แบบพี่ก็สามารถถือไปได้
ก็ถือไปได้เลย ถือไปปุ๊บเนี่ยเราก็กินปกติได้เลย

อย่างเงี้ยมามาหาคุยกับพี่เนี่ยพี่รู้เลยว่ามาถามพี่เรื่องนู้นเรื่องนี้

อย่างที่เราสามารถเข้าถึงตัวโดยที่เขาไม่รู้

เพราะนี่มันก็เป็นอุปกรณ์กล้องเหมือนกัน

เพราะนี่มันก็เป็นอุปกรณ์กล้องเหมือนกัน
เออมันก็เป็นบันทึกภาพพร้อมเสียงเหมือนกัน
อันนี้มันก็ช่วยได้เยอะเวลาไปบางที่ปุ๊บเนี่ย
จะหยิบมาถ่ายลำบากก็ห้ามเอาอุปกรณ์เข้า

แล้วก็เขายัดตุ๊กตาฉันไม่ให้ฉันเอาเข้าได้ไง

รู้สึกโทรศัพท์ไปที่ไรก็ดับตลอดหมดตลอดเลย

แบตจะหมดเดี๋ยวฉันซื้อให้เธอไปตัวนึงแล้วกันของขวัญวันนี้

ในนี้มีซิมโทรศัพท์มันเป็นซิม

แต่ไปโผล่พัทยาหมายความว่าไงอะไรเงี้ย

ไอ้ที่มึงนั่งบอกอยู่ทำงานอยู่เนี่ย

เครื่องใกล้ตัวคือมือถือที่มือถือเรานี่แหละ

เมียจะเอามือถือโทรศัพท์ผัวมาออกมาไม่ค่อยได้
เพราะว่ามันอยู่ตัวตีตัวตลอดเวลาเลย
มันแบบมันหนีบตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ย

มีแอปอันนี้อยู่ในมือถือปุ๊บนะ

เห็นรูน้อยๆไหม
โปรดติดตามตอนต่อไป